คนที่คุณคบอยู่ คนที่คนคบอยู่เนี่ย นี่ ข่าวเด็ดกว่า นี่นี่ เอาอีกแล้วนะคะคุณ อะไรพี่เล่าไป อะไรจะเด็ดกว่าดอกกว่าหนูอีกแล้วคุณแม่ คนเนี้ยแองจี้
ไม่ต้องเข้ามาปรากฏ ว่า ไปกินกับคนนี้ ไปกินกับ คนนี้ เออเออทำไมอะเขาก็ยอมรับแล้ว กับแฟนอ๋อไม่ใช่ แฟนเขา ต้อง ซูมไหมคะกล้องต้องซูมหน่อย คะกล้องซูม ต้องซูมหน่อย ที่ไม่ใช่แฟน จากกล้องมา นี่ เออ ไป กินกับคนนี้ เอาขนมบังด้วย อ๋อแล้วไม่ แต่ตอนนี้ไม่แต่ตอนนี้เขาเขาก็ออก

เธอตีกันยกใหญ่สนุกมาก

ไม่ตอนหมายถึงว่าเปิดตัวชัดเจนแล้วตอนนี้
หมายถึงว่าตอนนี้ก็เปิดตัวชัดเจนขึ้นแล้วไม่ใช่เหรอคะ?
ไม่ใช่แต่ไปก็เปิดตัวปุ๊บแล้วก็
ว้ายระวังค่ะระวังค่ะ เออคุณผู้ชมค่ะณเดชน์กับยาย่าเขาบอกว่า ของเรามีเรื่องมากกี้ เรามีเรื่องมากกี้มากกี้เขา โอ้รถเมย์กินมากเดี๋ยวอ้วน
มากกี้เขาจะไปอัมเซอร์ดัมเพื่อจะไปซื้อชุดอีกชุดหนึ่ง
ดีไซเนอร์ไทยเนี่ยมีอยู่แล้วชุดหนึ่งยังไม่ได้

นะฮะจะเป็นช่วงพิธีด้วยว่าจะต้องเดินเยอะไหมแล้วชุดใหญ่ไปไหมถ้าชุดใหญ่ไปก็ต้องเปลี่ยน
ทำไมคุณแม่ทำแบบนี้ล่ะ ตอบประชาชนอีกเดิมเนี่ยมีคน ทำไมอะ คือหลายคนอยากรู้เธอไม่รู้เรื่องนี้ แล้วแองจี้ยังไม่รู้เลยอะ รู้ให้ได้ เปลี่ยนเรื่องไม่ได้
เรื่องนี้เด็ด พระเอกเบอร์ต้นๆใช่เพิ่งเกิดอาทิตย์ที่แล้ว มันเพิ่งเกิดขึ้นใช่ไหมไม่ไม่เอา
คุณผู้ชม เดี๋ยวแป๊บนึงมันก็จะมีอักษรย่อออกมา คือเราก็ไม่รู้จะอธิบายอักษรย่อ สองอาทิตย์
เป็นเรื่องเรื่องลึกเรื่อง่านทำชมค่ะเกี่ยวเรื่องเรื่องเกิดไม่เปิดไหม

ปรากฏว่าโอ๊ยสนุกเธอเรื่องนี้

ไม่ใช่ช่องดิจิทัลห้องช่องใหญ่

คุณผู้ชมเชื่อเถอะอีกแป๊บนึงเดี๋ยวมันก็มีข่าว
จริง แล้ว คนที่ปล่อยข่าวคือใคร รู้ไหม เออเดี๋ยว คุณผู้ชมก็ รู้

เคยมีคอนฟลิกต์กับนาง
ผู้หญิงคน ไม่ปลื้ม ผู้หญิงไม่ใช่
นางเอกคนนี้นางเป็นคน

คือภาษาอะไรอ่านก็ไม่ออกคุณผู้ชม

คือนางเอกเมื่อก่อนก็เป็นนางเอกธรรมดาเป็นผู้หญิงธรรมดา
นางไปเจอนางก็โมดีไฟล์พาไป

คุณผู้ชมมัน
นางเป็นคนลงทุนโมดีไฟล์ใหม่หมดเลย

อ๋อเขาก็เลยนี่กันไปอ๋อก็เลยแบบว่าพอ

ในสื่อเขาหมายถึงว่าเขาไปบอกอีกคนนึงให้รู้
ดูหัวไอ้แจนจี้บังทุกคน

ไม่ได้พูดออก สื่อไม่ เกี่ยว เดี๋ยวฉันรีบกลับบ้านแล้วเดี๋ยวรถรีบมารับฉันแล้ว ดู